ไปดูที่ร้อยเอ็ดกันหน่อยค่ะอันนี้ก็หนีเหมือนกันแต่รวบได้ทันควันนะคะ
หนุ่มวัยสามสิบเก้าปีไปดักยิงลุงวัยห้าสิบสองปีบาดเจ็บ
พอถามว่าไปยิงเขาทำไมเขาบอกก็โมโหลุงอะ
ลุงชอบมาขโมยพริก เนี่ยแค่ขโมยพริกถึงขั้นยิงกันจะเอากันให้ตายเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนระหว่างบ้านหนองแค่บ้านดอนพยอมในอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ในที่เกิดเหตุมันเกิดเหตุที่สวนพริกเลยที่สวนพริกเนี่ยมีคราบเลือดอยู่ในจุดเกิดเหตุนะคะ
แต่คนเจ็บที่ถูกยิงเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วก็คือคนนี้แหละค่ะ
นายนิกรฤทธิแผลงอายุห้าสิบสองปีนะคะโดนยิงเข้าใต้ข้อศอกซ้าย
คนก่อเหตุคือนายสำริทสงนามอายุสามสิบเก้าปีก่อเหตุเสร็จก็หนีไปเลยค่ะ
ลูกซองสั้นและกระสุนสิบห้านัดนะคะ
เบื้องต้นนายสำริทก็ยอมรับสารภาพค่ะ

ไม่ได้รอดูด้วยนะว่านิกรมานิกรจะขโมยอีกไหมหรือจะยังไง
เห็นนิกรปุ๊บยิงปั๊บเลยนะคะ
ก่อนที่จะหนีไปที่บ้านของตัวเองไปกบดาน
เขา ประมาณนี้ เออ คิดว่าเขาเป็นคนมาลัก ก็ประมาณนั้นครับ ก็ก็เห็นกันคักๆจริง แม่นครับ ผมพอที่ผมไปตะเวนตะเวนตะช่วงนั้นสองทุ่ม แม่นครับเดี๋ยวผมคิดว่าผมไปออกไปอะไรนะ เห็นกันเมื่อคืน คำว่าตีสี่นั่นบอกหรือตอนสองทุ่มนั่นบอก ไม่ได้ยิงตอนที่เขาลักตอนเกิดเหตุตอนยิง แต่คิดว่าเป็นคนมาลักเมื่อคืนนี้ เออ แต่มื้อนี้มาเจอกันตอนกลางวัน ตอนนั้นตอนนั้นคือเอา คือเห็นกับตา แม่นครับ
คือนายสำริดมือยิงยืนยันย้ำแล้ว
เขาเห็นกับสองตาของเขาเลยว่านายนิกรเข้ามาขโมยพริกในสวนของเขาจริง

นายนิกรโชคดีตรงที่ว่าโดนยิงใต้ข้อศอกบาดแผลก็เลยไม่ได้สาหัสถึงชีวิต

เราก็เลยไปสอบถามหน่อยว่าอะเนี่ยคนก่อเหตุเขาบอกว่าพี่อะไปขโมยพริกในสวนเขา
พี่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นายนิกรก็เล่าแบบนี้ค่ะว่าเอ้ยจริงตอนวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
คือก่อนเกิดเหตุเขาขี่รถไปซื้อน้ำ
พอถึงจุดเกิดเหตุสำริดก็มาถามเขาว่ามึงขโมยพริกกูเหรอ
ผมก็ยืนยันกลับไปแล้วว่าไม่ได้ขโมยไม่ได้ขโมย
ตัวเขาเองเป็นโรคหัวใจโตกินเผ็ดไม่ได้
จะขโมยพริกทำไมแต่สำริทไม่เชื่อ
ควักปืนลูกซองสั้นมาแล้วยิงเลยค่ะ
พริกจังได๋แต่เผ็ดกูก็บ่กินบ่กิน

มันมีลูกชายแกนั่งอยู่ข้างหลังสงสารมันมันเป็นภาพติดตานะ เป็นภาพติดตาเด็ก อะ คดียิงนี่ยังไงก็คดีอาญาแน่นอนนะคะก็ต้องว่ากันไปตามผิดส่วนเรื่องคดีขโมยพริกเนี่ยเดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ตำรวจก็แล้วกันเนาะว่าสอบสวนดูว่าตกลงจริงไม่จริงอะไรยังไงมันก็ต้องแยกกันไปอะค่ะเบื้องต้นก็ควบคุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้แล้วแล้วก็ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนะคะ